ช่วงนี้จะพาไปชมคลิปชมภาพในโลกโซเชียล
เป็นคลิปที่ตอนนี้หลายคนกำลังแชร์แล้วก็มีการพูดถึงกันค่อนข้างมาก
เป็นคลิปของทหารคนหนึ่งเป็นนุ่มทหารใจเด็ดครับ
จอดรถจักรยานยนต์ขวางรถเก๋งคันหนึ่งที่ทำผิดกฎจราจร
จอดแล้วลงไปบอกไปเตือนว่าคุณเนี่ยทำผิดกฎจราจรอยู่
คุณต้องทำให้ถูกต้องแต่ว่าคนขับรถเก่งคันนี้ไม่ยอมคุณผู้ชมครับ
ไม่ยอมลงมาคุยและยังลักไก่ขับต่อไปหน้าตาเฉยแบบผิดกฎจราจร
และทำให้รถติดค่อนข้างมากไปชมภาพเหตุการณ์นี้จากคลิปพร้อมกันครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม
ที่บริเวณถนนราชพฤกษ์เส้นคู่ขนานตัดเข้าไปถนนจรรย์สนิทวงศ์สิบสาม
ในคลิปคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีทหารคนนี้แหละครับ
จอดรถจักรยานยนต์ขวางหน้ารถเก๋งสีดำคันนี้อยู่
ก่อนจะลงไปห้ามปรามหลังพบว่ารถเก่งนั้นขับผิดกฎจราจร
โดยการขับรถออกมาทางเบี่ยงเข้าเลนด้านในทั้งที่จุดนี้
มีเครื่องหมายจราจรแสดงชัดเจนว่าเป็นทางที่ห้ามเบี่ยง

ทหารก็ห้ามไม่สำเร็จครับรถเก่งก็ยังฝ่าฝืน
กฎจราจรขับออกไปอย่างหน้าตาเฉยนะครับ
ซึ่งใจความส่วนหนึ่งของผู้ที่โพสต์เนี่ยระบุ
ว่าผมเห็นกับตาว่ารถเก๋งสีดำคันนี้
เขาขับรถดันรถมอเตอร์ไซค์ของพี่ทหารในลักษณะที่จะให้รถมอเตอร์ไซค์นั้น
เส้นทางของเขาอยู่แล้ว แต่รถเก๋งสีดำต่างหากที่ขับมาผิดเลน นี่เป็นข้อความที่
โพสต์เขียนเอาไว้ในเฟซบุ๊กนะครับ
ขณะที่ชาวเน็ตก็แห่ชมคลิปนี้กว่าห้าแสนครั้งแล้ว
ส่วนหนึ่งก็อยากให้ตามจับคนขับรถเก๋งสีดำคันนี้ไปลงโทษตามกฎหมายให้ได้ครับ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของไทยรัฐทีวีก็สอบถามไปยัง
สารวัตรจราจรสถานีตำรวจนครบานบานบางสาวทงนะครับ
ก็เปิดเผยว่าบริเวณจุดที่เกิดเหตุนั้นปกติเนี่ย
ถ้ารถที่ขับอยู่เลนด้านนอกจะต้องเข้าทางเบี่ยงเนี่ย

ต้องเลยจุดตรงนี้ไปอีกประมาณห้าร้อยเมตร
จะมีช่องทางเบี่ยงให้รถออกไปได้ครับ
แต่ว่าจากคลิปที่เห็นเป็นช่วงเช้าซึ่งการจราจรค่อนข้างติดขัด
จึงทำให้รถเก๋งสีดำนั้นลักไก่ออกทางเบี่ยงในทางที่ห้ามออก
แล้วก็ไม่มีรถคันไหนที่กล้าขับเบี่ยงออกมาลักษณะนี้นะครับ
เนื่องจากว่าเลนด้านในนั้นเป็นช่วงที่รถลงสะพานมาพอดี
มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุค่อนข้างสูงมาก
ทั้งนี้หากทราบเลขทะเบียนรถเก๋งสีดำที่ชัดเจน
ก็จะให้ทางพนักงานสอบสวนตรวจสอบและออกหมายเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปครับ
เป็นคลิปที่มีคนแชร์แล้วก็พูดถึงกันค่อนข้างมาก
จากภาพที่เห็นต้องบอกว่าทำผิดกฎหมายอย่างชัดเจน
เป็นเส้นทึบบอกว่าห้ามออกไปแต่ยังคงขับออกไป
แม้ว่ามีคนไปห้ามเป็นทหารก็ไม่ยอมอยู่ดีครับ
มันเกิดอันตรายได้ฝ่าฝืนกฎแบบนี้นะคะอีก